สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อ้าวใหม่
มาพร้อมกับเสียงหอบวันจันทร์ วิ่งเนอะ ตี เหนื่อย โอ้ วันนี้ฝนตก
อย่างหนักหน่วงมากค่ะพี่แล้วก็รถติดมากด้วย
ติดเหมือนโกรธใครมา ติดแบบโกรธใครมาได้ด้วยเนาะ ไม่ไม่ใช่
คือเราไม่ชินกับรถติดมาสามปีแล้วไงเมย์ วันนี้คือติดติดมันโกรธใครมา ใช่
ทำงานกันเป็นปกติด้วยจากตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือว่าสถานการณ์ต่าง
เรื่องเกี่ยวกับโควิดการเปิดประเทศของเรามันก็ดูมีความขี้คลายแล้วมั้ง
ใช่ไหมพี่เพราะว่าดูจากยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ย
หกพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รายในขณะที่เข้าข่ายติดเชื้อ เอ ที เค นะคะ
สี่พันเก้าร้อยสี่สิบห้า รายผู้เสียชีวิตทรงๆค่ะห้าสิบห้าราย
เพราะก่อนอันนี้บางวันก็ห้าสิบแปดบางวันก็ห้าสิบสี่อยู่ประมาณนี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าทั่วโลกเองเขามีการจับตาเรื่องของโอมิครอนเนี่ยแหละค่ะ
สายพันธุ์ย่อยตอนนี้ในประเทศไทยเองเนี่ยนะคะ ทั้งหมดแล้วเป็นโอมิครอนแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมร้ อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่
คือ บี เอ หนึ่ง มีก่อนหน้านี้แล้วก็จะมี บี เอ สอง บี เอ สอง อยู่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ดังนั้นตอนนี้มันกลายเป็นว่าโอมิครอนมันมีสายพันธย่อยออกมา
เพราะว่าเท่าที่เราทราบกันมาก่อนหน้านี้ บี เอ สอง ตอนนี้ครองพื้นที่ในประเทศไทยใช่ไหมคะ
มีความสามารถเรื่องของสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า บี เอ จุด สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง
คือมันมีความสามารถที่จะแพร่ระบาดได้เร็วขึ้นแล้วก็อาจจะมีคุณสมบัติในการเชื่อมต่อผนังเซลล์ของปอดนะคะ
จากหลายเซลล์เนี่ยรวมเข้ามาเป็นเซลล์เดียวมันก็จะก่อให้เกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อปอดได้
โดยสายพันธุ์ก่อนหน้านี้เลยถ้าเป็นเดลต้าเนี่ยค่ะมันมีการกลายพันธุ์ของหนามที่เป็น อาร์ สี่ห้าสอง
ทีนี้ล่าสุดนะคะมันก็มีการกลายพันธุ์ของโควิดบริเวณนี้เหมือนกันก็คือตำแหน่งสี่ห้าสองเหมือนกัน
ก็เลยกลัวกันนะคะว่ามันจะทำให้การติดเชื้อเนี่ยมันรุนแรงส่วนหนึ่งเกิดจากการปอดอักเสบ อะไรอะพี่
ไม่ใช่สงสารหนุ่มกัน ไม่แล้วก็สงสารกันเองอะคือวิ่งกันขึ้นมาจากแล้วเนี่ยเธออ่านข่าวโควิดกันไป สงสารสองคน ให้พวกพี่หายใจก่อนไง
คือมันแบบว่า ไม่อยากจะพูดเนาะ นั่งหอบกันเองอยู่สองคนนะเออเอาดูอันนี้ค่ะเขาบอกว่าไอ้ตัวเดลต้า
เนี่ยก่อนอันนี้มันก็จะทำให้ปอดอักเสบรุนแรงถูกไหมคะส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการที่ปอดอักเสบรุนแรง
มันดูแล้วมันสอดคล้องกันกับทางคลินิกของทางโอมิคอนสายพันธั้งเดิมที่อาการมันไม่รุนแรงนะทีแรกอะค่ะ
ก็คือมันมีการกลายพันธุ์นะคะ เหมือนกับสายพันธุ์เดลต้าเลยซึ่งก็อาจจะก่อให้เกิดเซลล์ติดเชื้อหลายเซลล์มารวมเป็นเซลล์เดียวกัน
ตอนที่มันเป็นเดลต้าคนก็เลยคาดการณ์ว่าเอ๊ะ อาการมันจะลงไปที่ปอดแล้วมันจะรุนแรงเหมือนตอนที่เป็นเดลต้าหรือเปล่าสำหรับสายพันธุ์ย่อยตัวนี้นะคะก็อาจจะต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าช่วงนี้เขาก็หามาตรการป้องกันหลายๆอย่างสัปดาห์หน้า สิบเจ็ดพฤษภาเด็กๆเปิดเทอมกันแล้วนะคะ
สำหรับคุณครูตอนนี้เขาก็บอกว่าเขามีการฉีดวัคซีนกันไปทั่วประเทศแล้วเนี่ยประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ส่วนเด็กนักเรียนทั้งสิบสองขวบถึงสิบเจ็ดปีอย่างนี้ค่ะก็ไปพยายามให้ฉีดเข็มกระตุ้นเข็มที่สามแล้ว
ส่วน ห้าถึงสิบเอ็ด ปีตอนนี้ก็มีการเร่งที่จะฉีดวัคซีนกันไปนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปตอนนี้ต้องบอกว่า
เอาล่ะบางคนอาจจะยังไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นอาจจะต้องออกไปฉีดเข็มกระตุ้นกันหน่อยนะคะ
เพราะฉะนั้นจำเป็นแล้ววันนี้วัคซีนเป็นอะไรที่หาฉีดง่ายแล้วล่ะเราเชื่อว่าต่างจังหวัด
ก็ยังมีบ้างบางที่อะไรอย่างนี้
โอเคเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีคนพูดถึงชาวบ้านเขาออกมาร้องเรียน กระสือออกอาละวาด ว่า

มีจริงเออนั่นน่ะสิ ไม่เราก็คิดแต่ว่ามันมีจริงหรือเปล่ามีจริงหรือเปล่าแต่
ชาวบ้านก็โอ้โหกระสือมันอารวาสหนักมาก เขาถึงออกขนาดมาร้องเรียน
แล้วก็ไปตามกลางค่ำกลางคืนว่าเอ๊ะมีแสงไฟไหม

คือชาวบ้านเนี่ยนะฮะที่ตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชที่บุรีรำ
เขาถ่ายเป็นภาพลูกไฟสองลูก
ลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาลอยไปลอยมานี่

บอกว่าเป็นภาพกระสือสองผัวเมีย ที่คาดว่ามาจากคนเล่นของแล้วผิดครู
จึงเอามาทิ้งให้กลายเป็นกระสือ
อย่างที่ภาคเหนือเขาจะเลี้ยงผีอะไรกันนะเธอที่
เอามาทาหน้า ใช่ที่ให้มาเรียหน้าชื่ออะไรนะ เออผีกะ อันเนี้ย ผีกะแม่ ผีกะ
มันก็จะเป็นคนเล่นของที่เรียกว่าผีกะใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นใครชื่นใครชอบ
แต่ถ้าเลี้ยงไม่ดีปุ๊บมันก็จะเข้าตัว เป็นบ้าไปเลย
เหมือนกับทางอีสานเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องกระสือนี่แหละอืม
ซึ่งเขาก็บอกกระสือสองเนี้ยสองตัวนี้เป็นสองผัวเมียนะ
แล้วผู้ชายเป็นกระสือได้ด้วยเหรอ เขาเห็นกลางวันมันเป็นหญิงตามแบบ เพลงสมัยก่อนที่เราเห็นเนาะ move
เขาบอกมันคาดว่ามาจากคนเล่นของอืมคือคนแถวนั้นอะ
ผิดครูบ้างบางทีเราก็ไม่รู้ว่าครูของเขาเนี่ย
มีข้อห้ามหรือข้ออะไรที่ห้ามทำเขาทำวันนี้
อะหลวงพ่อบอกเขายอมรับเขาเห็นจริงจริงแต่หลวงพ่อเขายัง
ไม่ได้ระบุนะฮะว่าเป็นลูกไฟอะไรแล้วก็ยังไม่มีใคร
พิสูจน์ได้ด้วย สิ่งที่ปรากฏเนี่ยอาจจะเป็นอย่างอื่นได้
ทางวิทยาศาสตร์ตรงเนี้ยจะต้องมีองค์ความรู้ต้องมีผู้ที่
มีความรู้นักวิชาการมาดูอีกทีลองไปฟังเสียงหลวงพ่อ
หลวงพี่หรือหลวงพ่อดีฮะหลวงพี่ดีกว่าไป ก็ไม่แน่ใจว่า
มันเป็นดวงไฟอย่างไรแต่ว่าคน คน คนแก่คนเท่าหลาย
ก็ความเชื่อของชาวบ้านก็มามีความเห็น
ว่าทุกอย่างที่มันพิสูจน์ไม่ได้ ก็ยังฟันทงไม่ได้
อยากให้ญาติโยมนั้นใช้สติ ใช้สติ แล้วก็อยากจะรู้ความจริง
ก็ต้องพิสูจน์เหมือนกับ ดวงไฟ พญานาคนั่นแหละ
ไปไปพิสูจน์ดู แต่ถามว่ามุมมองที่เด็ก
ไปถ่ายได้เนี่ย ก็ต้องไปพิสูจน์ว่ามันเป็นดวงไฟอะไรกันแน่
และเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาเห็นมานานแล้ว
อาตมาก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง น่าค่ะ
ซึ่งเขาบอกยอมรับนั่นแหละว่าเป็นเรื่องที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
เล่าต่อกันมาจนกลายเป็นความเชื่อหรือตำนานทั้งหลายที่เป็นความเชื่อ
ส่วนหนึ่งก็อยากให้ชาวบ้านเนี่ยมีสติอันนี้คือพระเขาบอกอย่างนั้นนะ
ไม่ควรจะเชื่อจนขาดเหตุและผลเพราะอาจจะเป็นบางทีนะครับ
มิจฉาชีพก็เยอะนะ อย่าลืมว่ามิจฉาชีพทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาเยอะนะ
และที่เห็นจุดอ่อนของชาวบ้านคือเข้ามาหลอกชาวบ้านทำให้เกิดความเสียหายขึ้นอีก
ขณะเดียวกันวันนี้เราไปถามนักวิชาการบ้างดีกว่าเมื่อกี้ในในฐานะพระสงฆ์
วันนี้อาจารย์ออสเขาออกมาพูดถึงไฟสองดวงนี้ไปดูสิฮะเขาออกมาพูดว่าไง
เรามองเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะครับหรือว่าเป็นเสา อากาศที่มีไฟสีแดงกระพริบนี้อยู่หรือไม่
ถ้ามีการเคลื่อนที่ก็อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เห็นไฟท้ายไกลๆอย่างนี้ได้หรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังไม่อยากจะให้ ฟันทงซะทีเดียวนะครับว่าเป็นกระสือเป็นผีนะครับ
ถ้าเรามองในมุมอื่นที่มันเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะครับนะถ้ามีไฟฉายนะฮะที่มีกำลังสูงเนี่ย
ให้รีบส่องเข้าไปเลยนะครับเราจะรู้ทันทีว่าไฟสีแดงนั้นมันคืออะไรนะครับ
ความจริงก็จะพิสูจน์ในเงามืดได้ทันทีครับ นั่นอาจารย์บอกนี่
ไฟฉายอยู่ไหนเห็นปุ๊บส่องเลย พี่จะบอกว่าเออถ้าเราสาดไฟส่องไป
เราจะได้เห็นเนี่ยว่าจริงจริงแล้วคืออะไรกลัวไหมล่ะก็ไม่รู้อาจารย์เขาก็บอกว่าเนี่ย
ถ้าสมมุติเห็นปุ๊บถ้าอย่ามัวแต่ถ่ายคลิปมันก็พูดมีเหตุและผล
ว่าถ้าเจอปุ๊บเอาไฟส่องเลยก็ดีเหมือนกันจะได้รู้ว่าเป็นอะไร
ใช่ไหมเพราะว่าทุกวันนี้โทรศัพท์ทุกอันก็อาจจะมีไฟหมดแล้ว
ส่องไปเลยว่าเป็นยังไงอย่ามัวแต่ถ่ายคลิป ยู เอฟ โอ เปล่า

ทีอะมันเป็นอาจจะเป็นช่องทางทางมิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะมิจฉา
ยังเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันยังคิดมุกใหม่ได้ทุกวันถูกต้องป่ะ

ของผมนี่เมื่อเช้าเพิ่งโดนแบบเหมือนกับอะไรนะ

ตอนนี้คุณกำลังติดเงินค่าโทรศัพท์อยู่

ตอนนี้คุณติดค่าโทรศัพท์นะ
แต่บังเอิญว่ามันมีเบอร์นี้มันพ่วงไปอีกเบอร์นึงนะ

มีการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดไปนะ

เออแบบเออแบบไปหาเรื่องหาราว พี่หนุ่มแล้วเวลาพวก

พี่ได้ไหม ไม่พี่พี่ก็แบบพี่ก็พี่ก็ทำเสียงธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เขาก็จำไม่ได้นะ อืมแต่ตอนนี้มีให้โหลด

พลิเคชันอันหนึ่งอันนี้อันตรายมากนะในระหว่างที่เราคุยคุยอยู่เนี่ย

ให้เราโหลดแอปพลิเคชันไปด้วยคือเหมือนเปิด speaker แล้วก็โหลดไปในระหว่างที่โหลดไปเนี่ย

คือมันจะรู้ทุกอย่างที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเราเลย
อันนี้อันตรายมากตอนนี้คือมันใช้วิธีการคือ

ให้คุณไปโหลดแอปนี้แล้วก็เชื่อมต่อกันไป

เป็นว่าทุกวันนี้ยิ่งกว่าโอนเงินอีก
คือดูดข้อมูลที่คุณมีอยู่ในโทรศัพท์ไปทั้งหมดเลย

ว่าเออเดี๋ยวปิดทีวีไปหากินก่อน กินอะไรแล้วมีอะไรนะศพ
เอาศพมาทำอะไรเธอ น้ำเหลือง อืมเอาน้ำเหลืองมาพอก น้ำเหลือง
แล้วเราเพิ่งตื่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วตื่นมาแล้วแบบว่า
กำลังจะกินข้าวอะฉันปิดเธอปิดจริงแล้วทำไมมัน
ไปกันใหญ่รู้สึกเข้าคุกไปแล้วนะเขาไม่ให้ประกันตัวนะตอนนี้ ใช่
พระบิดาเจ้ารัฐธิใหม่ในเล่าเธอต้องเล่ายาวช่วง
คนก็จะเปลี่ยนช่องหนี เขาไม่เปลี่ยนเขาอยากจะฟังเธอเล่าหนุ่ม
นี่นี่นี่เห็นไหมแล้วยืนนั่งนี่นมห้อยมาเลยนะเห็นไหม
พระบิดาเห็นไหมพระบิดาเขามีความเชื่อว่า

ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากว่ามีผู้หญิงคนนึงนะฮะ
ตามหาแม่ตัวเองคือจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยติดต่อแม่ได้
ก็บอกว่าถามแม่ว่าเออแม่อยู่ที่ไหน
แม่บอกอ๋อไม่ต้องห่วงตอนนี้แม่อยู่พระบิดา
ลูกเนี่ยก็เข้าไปหาพอไปเห็นเสร็จก็ตกใจ
โอ้โหแม่อยู่พระปีดาปรากฏว่าเขามีวิธีการต่างนานาเป็นเป็นรัฐธิ
เขาเลยล้อมหมอปลาเข้ามาอืมหมอปลาเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยนะ
ที่ที่บ้านอันเนี้ยรู้สึกบ้านเขาชื่อบ้านอะไรนะบ้าน
เนี่ยนะก็ไปเจอพระบิดาอยู่เนี่ยแหละนี่นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ อ่าเขาบอกเขาเป็นพระบิดาของศาสดาในทุกศาสนา

นี่เล็บนะฮะไม่ใช่ตีนไก่นะดูดีๆนะ เล็บยาวยาว
ไมก็ ขี้ไก่ถูมาแล้วเข้าปากไงบอกกินหน่อย

นี่นี่ประกาศนียบัตร
ประกาศนียบัตรมาจากไหนเธอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน

แต่ฉันไม่ไหวตอนน้ำหลงน้ำเหลืองอะไรอย่างนี้ฉันไม่ไหว

พอเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ที่มันตื่นตะลึงก็คือว่า

เวลาไหว้ก็ต้องเอามืออย่างนี้ผู้หญิงก็ทำมืออย่างนี้นี่นี่

ไหว้ไปไหว้เสร็จแล้วตรงนี้เห็นไหม

เอามาถูถูถูแล้วก็ถูหน้าอันนี้เหมือนกัน

นี่ แล้วให้ดูได้ยังไงวะเม
บาโนบากิของคุณไม่ต้องใช้ใช้อันนี้แล้วตอนนี้
นี่ จริงเดี๋ยวไปโนบากิดีกว่า

เออทาหน่อยทาหน่อยบอกของดี
พี่ถ่ายไปหน่อยนะ ไม่ไม่ไม่ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง

แต่แองจี้เอามาให้อ่าน

พี่วันนี้คนตามทั้งวันไง แหมหนุ่มมึงก็แอ๊บแอ๊บมึงเสนอตั้งแต่เที่ยงแล้วมึงตอนเย็นจะเล่าอีก ทีมันคง หรอก ไม่ มีคนถาม มาจริงๆนะว่าทุกทีอะมีอะไรแบบเนี้ยแนวเหนือโลกเนี่ยพี่หนุ่มต้องชิมต้องลองทำทำไม
พระบิดา พระบิดาไง เออแก
เขาบอกว่าแกเนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นคนที่สร้างโรคนี้ขึ้นมา

คือนายทวีเนี่ยจริงเมื่อก่อนเป็นพระ
เป็นพระโกนหัวโล้นนี่แหละใส่จีวอนเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้
พอมาอยู่ในพื้นที่เสร็จปุ๊บปรากฏว่าชาวบ้านชาวช่องมา
โอ้พระมาโปรดสัตว์ ก็ยกมือไหว้ก็บอกว่าเนี่ยขอทำสำนักสงฆ์ตรงนี้ อ่า

ที่ตรงนั้นเนี่ยเออมันเป็นที่ที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นเป็นที่เหมือนกับที่สาธารณะ
คือก็ให้ชาวบ้านไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรไปสร้างตรงนั้น
ปรากฏว่าคนในพื้นที่พอหลังจากที่แบบบวชเป็นพระเสร็จ
คนในพื้นที่ยกมือไหว้นะหลังๆเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป

เหมือนกับว่าเลิกเป็นพระเลยแล้วก็ไว้ผมยาว
แล้วก็มาใส่เป็นเหมือนกับเนี่ยเป็นเป็นเป็นเป็นผ้าเป็นลายเสือเป็นฤาษีฤาษี
เลย คนในพื้นที่ไม่เอานะแต่ไอ้คนรอบนอกอะ มาหา มาหา

ว่าจะกินบอกว่ากินนะไม่ได้บอก
ศพสิบเอ็ดศพมาจากไหน มีเรื่องศพสิบเอ็ดศพ ด้วย สอนของพระบิดาเนี่ย ละโลภก็ ละ โลภก็

ปรากฏมีศพเนี่ยทั้งหมดสิบเอ็ดศพนะฮะ
มันก็เป็นเป็นห้องโถงอันหนึ่ง

ศพที่อายุน้อยที่สุดคือปีกับเจ็ดเดือน
แล้วมีโดเรมอนตั้งอยู่บนโลงเห็นไหมน่ะตัวฟ้าเห็นไหม

เสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามีศพของแม่พระบิดาอยู่ในนี้ด้วย
เพราะแม่พระบิดาเนี่ยเป็นโยอุปถากสมัยก่อนตอนที่บวชเนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
สุดท้ายแล้วตายพอตายเสร็จพระบิดาก็เอาไว้ในนี้แหละไม่ให้ไปไหน
แล้วบอกว่าเนี่ยพวกนี้รอไปสวรรค์

แต่ที่มันน่ากลัวที่สุดนะฮะเดี๋ยวเราจะมีภาพระหว่างโรงศพเนี่ย
แล้วก็ต่อท่อออกมาแล้วก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยห่อพุ่มปลายเอาไว้
เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าพอศพเนี่ยอืดน้ำเหลืองเนี่ยจะไหลมาตามท่อ

มึงจะไอทำไม ไหนบอกดูแล้วทั้งวันไม่ไหว

เดียวสิแองจี้ กูไม่ไปหรอกอีบ้า
เนี่ยนะพอลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาถือศิลป์มานู่นนี่อยู่กับเขาเนี่ยนะ
พอตายเสร็จปุ๊บเขาจะเอาศพไว้นี่เห็นไหมกระดูก
ไม่ใช่ดูไม่ได้ไม่ได้ดัดจริตนะปกติก็ไม่ได้กลัวแต่วันนี้ เหรอดู

เพราะเขาบอกว่าจริงศพทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ศพมีการแจ้งว่าเสียชีวิต
แต่ว่าตัวของทารกนี้ไม่ได้มีแจ้งไว้
ก็ไม่รู้ว่ามาจากอะไรยังไงตรงไหนด้วยเนาะ
ห้าศพไม่ห้าศพที่ที่ตอนนี้ยังไม่รู้ที่มาที่ไป
แล้วก็ไม่ได้มี การแจ้งต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แต่ล่าสุดนี้พระบิดาเข้าคุกแล้ว

ล่ะ เห็นไหมล่ะ ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ไม่ยอมให้กลับไง นี่นี่เรานี่เราไม่เบิร์นเอา

ที่บอกว่าพระบิดาหรือฤษีทวีเนี่ยนะฮะ ก็ถูกฝากขังที่ศาลจังหวัดภูเขียว เนาะโดยค้าน
การประกันตัวจากนั้นลูกศิษย์เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเขายื่นขอประกันตัวด้วยนะ

ที่สุดแล้วก็บอกว่าศพก็เดี๋ยวจะเอาไปตรวจดีเอ็นเอ
ล ทางพุทธศาสนาเนี่ยของเราต่อไปว่า
แต่ต้องเป็นอย่างที่ห้าศพเนี่ยยังไม่รู้เป็นศพของใคร

หกเจ็ดเดือนเก้าเดือนเก้าเดือนไม่อาบน้ำ

คนแย่งกันนะลูก ศิษย์ลูกหาแย่ง้ กัน โอ
ตายแล้วเออเนี่ยนะไม่ต้องไปต้องหน่อยแหละใคร
ต้องไป เออคชาพาต้องไปแม่
สาวกเรียกพระบิดาศรีธัญญาเรียกคน
หนุ่มหนุ่มทำไปแล้วถือว่าจบ
พี่หนุ่มต้องกินสักหน่อยจะได้รู้ ให้เลือก อุ้ย โชคดีวันนี้เขาไม่เอามาให้นะ จริง ว้า
เธอแต่ลูกศิษย์ลูกหาเขาคลั่งมากเลยนะเขาแบบว่าเขาเชื่อ

ไม่เหมือนเขาเชื่อ เขาเชื่อไงแต่จริงแบบงมงายอันเนี้ยไม่ได้เลยอะมัน
คือแบบว่าความสกปรกความอะไรทุกอย่างมันไม่
อนามัยมันไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่ง

รมดาเนี่ยเชื่อไหมพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยด้อยค่าความเชื่อใครนะ
แต่อันนี้พี่ด้อยเลยนะพี่บอกให้มันไม่ได้อันนี้
เอาเอาเอาคุณครับคุณปิดเสียงนะ

สามารถโรครักษาโรคภัยไข้เจ็บได้

แล้วเขาหายจริงเหรอแม่ทำไมเขาต้องมีคนเชื่อ

กินคาบเหงื่อใครขี้ใครปัสสาวะอุจจาระ
น้ำลายเสมหะก้นบุหรี่ของพระบิดา

เอามือข้างนี้ ข้างนี้ผู้หญิงข้างนี้อ่า ดูมือพี่หนุ่ม

อย่างนี้อย่างนี้ไปอย่างนี้
ส่วนผู้ชายก็ต้องอย่างนี้ข้างขวา

ผู้หญิงทำอย่างนี้อืม
ไม่ไหวไม่ไหวจริง

ครั้งพี่ทำลงไปสักสี่ครั้งพี่เวียนหัวแล้ว

งดอาหารเย็นเลยค่ะเพราะดูข่าวพระบิดาบ้าบ่อ

เอาวันนี้อวสานไหลกลางวันเย็นเลยดูสิ

แต่ว่าจริงแล้วจริงต้องไปดูเรื่องของศพ
ฉันไม่มาสนใจเรื่องพวกนี้นะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องงมงาย

เหล่านั้นน่ะน่าสนใจแล้วทำไมต้องเอาศพมาตั้งไว้สิบเอ็ด

พอแล้วหนุ่ม คุณแม่
คุณแม่พาไปแต่ที่เป็นไหว้เป็นอะไรแม่ต้องพาไปพิสูจน์แบบนี้แล้วแม่ต้องดีกิน
ต่อไปนี้กูเอาตุมตามไปวิ่งล่าผีแล้วค่ะ

ตามพักก่อนตูมตามเขาจะมีเมียมีลูกแล้วแม่พักตูมตามก่อน
ออกมาทำงานเยอะลูกดีแล้ว ไปดูอีกเรื่องหนึ่งวันนี้สิบโมงที่ผ่านมาช่วงเช้าค่ะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็มีการออกมาแถลงข่าว

ใหม่มา ทุกคนเห็นจะต้องช็อกแน่นะคะมีทั้งเรื่องของคลิปเสียง
สนทนากับเพื่อนคุณปอแล้วก็มีการนำคลิปเนี่ยนะคะ
ใบพัดเรือมาทดสอบกับศพคุณอัจฉริยะยังบอกอีกว่า
มีการลักศพคุณตังโมออกไปด้วยนะคะ
ซึ่งก็เปิดเผยบอกว่าหลักฐานที่นำมาเปิดเนี่ย
มีหมอนิติเวศเอาศพคุณแตงโมออกมาทำให้มีบาดแผลใหม่ที่ขา
รวมถึงมีคำรับสารภาพของตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แล้วก็หมอจากสถาบันนิติเวศนะคะยอมรับว่าแผลใหญ่ที่ต้นขาด้านขวาเนี่ย
ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ส่วนเรื่องของคลิปที่มีการนำศพไปทดสอบกับใบพัดเรือ
ตั้งแต่พบศพคุณตังโมวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ตอนแรกเนี่ยเขาอ้างว่าจะนำศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรม แต่มีใบสั่งให้เอาศพไปที่สภ.เมืองนนทบุรี
จากนั้นก็ส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
โดยมีหมอคนสวยเป็นคนทำรายงานว่าพบบาดแผลบนร่างคุณแตงโมเนี่ยสิบเอ็ดจุด
ต่อมามีการทดสอบหาร่องรอยบาดแผลมีการจำลองกับเนื้อหมูแล้วก็ตุ๊กตาผ้า
เพื่อที่จะพยายามทำให้เข้ากับใบพัดเรือซึ่งมีพลตำรวจตรีอักษรย่อวอแหวนค่ะ
เป็นผู้วางแผนทั้งหมด คุณอัจฉริยะบอกว่าตัวเองเนี่ยจะถามว่าจริยธรรมของหมออยู่ตรงไหน
รวมไปถึงมีการตั้งข้อสังเกตภายหลังตำรวจสรุปสำนวนคดีช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีสิบหกวินาที
จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีสิบเจ็ดวินาทีเนี่ยไม่มีใครนั่งท้ายเรือสวนทางกลับการสรุปสำนวน
อันนี้คุณอาชญะตั้งประเด็นต่างๆมานะคะ ส่วน ประเด็นที่อัยการสั่งสอบ
เพิ่มยี่สิบประเด็นเนี่ยค่ะเรื่องนี้เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเขาเพราะว่าสำนวนอะ
ไม่สมบูรณ์หากสมบูรณ์คงไม่คืนมาให้สอบเพิ่มถึงยี่สิบประเด็น ตนให้เวลาพล
ตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาเนี่ย
ตนจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
แต่ถ้าเกิดว่าหากยังไม่มีการทำอะไรอีกภายในสี่วันเนี่ยค่ะ
ก็จะมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเดินทางไปพบนายกรัฐมนตรีนะคะ บอกแบบนี้
ทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งประเด็นก็คือมีบุคคลอีกหนึ่งขึ้นมาก็คือคุณตีเนี่ยค่ะ
ผู้ที่อยู่ในคลิปเสียงก็มีการกล่าวบอกว่าเป็นการพูดคุยกับเพื่อนของคุณปอดานุพัฒน์
ประเด็นที่มีการไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยมันไม่เป็นความจริงแต่มันมีการวางแผน
ส่งพยานผู้เชี่ยวชาญมาให้อาการสักถามนะคะ โดยพยานผู้เชี่ยวชาญที่เดินทางมาพบ

จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ทีมแพทย์นิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการมาสักถาม

พบตามร่างกายของผู้เสียชีวิต
หลังจากกลายเป็นประเด็นขัดแย้งอยู่ในตอนนี้
ซึ่งเอาประเด็นนี้ออกมาพูดกันก็เขาก็บอกว่าเนี่ย
รอว่าพอคุณอัจฉริยะมาพูดแบบนี้ในทางตำรวจจะออกมาว่ายังไงบ้าง

หนุ่มคือยังไงก่อนขโมยศพคืออะไรเธอ

จริงวันนี้แบบผมผมดูเรื่องพระบิดาเลย

แล้วก็ยาวเข้าโหนเลยก็เลยยังไม่ได้ตามดูเลย
คือบอกว่าในในระหว่างที่ตอนแรกคุณอัจฉริยะเนี่ย
เขามีการตั้งประเด็นเรื่องของว่าศพเนี่ย
ทีแรกเนี่ยที่บอกว่ามีการพบบาดแผลเนี่ย
ทีแรกเนี่ยบอกว่ามีสิบเอ็ดถูกไหมคะ
แล้วสักพักนึงมีการบอกว่า๒๒แผล

คุณอัจฉริยะเขาก็ตั้งประเด็นเรื่องนี้ว่าบาดแผลเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย

เขาก็เลยเล่าถึงประเด็นว่าเนี่ยเหมือนมีการเอาศพออกมา

มันเลยกลายเป็นมีบาดแผลเพิ่มที่ขาขึ้นมา
เป็น๒๖ศพตอน๒๖บาดแผลตอนหลังอย่างนี้ค่ะ
นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตของคุณอัจฉริยะซึ่งข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเนี่ยมันอีกประเด็นนึง
แล้วก็ทนายเดชาเองก็พอเห็นคุณอัจฉริยะมีการแถลงข่าวแบบนี้ตัวเองก็โพสต์ลงเลยเหมือนกัน

คือเขาก็บอกว่าอ่าเนี่ยก็พูดเหมือนเดิมหลักฐานเดิมมาเหมือนแบบตัวเองต้องการจะแบบ
ชี้นำให้ทุกคนเนี่ยเห็นพ้องไปในทางนั้นทนายเดชาว่าอย่างนี้ ก็ต้องรอความชัดเจน
ทางตำรวจออกมาอีกอย่างนี้
ใกล้จะเผาแล้วเนอะครบสามเดือนแล้วจริง
เดี๋ยวเอาไปเล่าบ้างดีกว่า

พระบิดาไงต้องไปทำอย่างนั้น
บ้าบอ บ้าบ้าบอ ฮะ เออเห็นไหมล่ะชาวบ้านเรียกพระบิดาแต่ศรีธัญญาเรียกคนไข้
นี่อาทิตย์ที่แล้วที่นายกเขาบอกว่าที่มีคนไปถามนายกตอนประชุมคอรมอเนาะ
เขาจะล้มนายกกันนายกรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าล้มได้ก็ล้มไปเถอะนะ
ถ้าล้มผมแล้วไม่ต้องทำงานก็แค่นั้นเองผมตัวเขาเองก็ไม่ต้องทำงาน
ถ้าล้มแล้วมันมีอะไรดีขึ้นมาล้มได้ก็ล้มไปแต่กลัวว่ามันจะไม่ดีกว่าเดิม
เราก็บอกที่จริงแล้วเดือนอย่างที่บอกว่าหลังจากสงการที่เราจับตามองเกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ซึ่งขนาดนี้ก็น่าจะยื่นสิ้นเดือนยื่นสิ้นเดือนปุ๊บกว่าจะตีความกว่าจะอะไรอีก
ก็อีกสักสองสามเดือนกว่าจะได้จริงกรกฎาสิงหาจะได้อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
พี่ถามในปากมันดำกว้างขนาดนั้นแล้วเหรอวะในรูปอะ ฮะ ไหนดูดิเออดูสิเออนั่นน่ะดูสิอะดูแล้วดู ดูหน่อย ดู

ชัดมากอะ อะดู อ๋อ เออเออเออ
ได้พี่ขนาดสวยงามบางอย่างยังขมวดไปหมดเลย
ไม่เหลือเลย กว้าง
ชั่ว ฉันกำลังอ่านข่าวเขาจะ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
ติดสร้อยหอยตาม แล้วก็พูดติดหอยสร้อยตาม อยู่อย่างเงี้ยเขาพูดอยู่อย่างเงี้ยพูดอยู่อย่างเงี้ย หอยตามด้วยนะคะพี่
ไม่เป็นไรหรอกหนุ่มเพราะเราไม่ย้ำเราปล่อยผ่านเป็นเราก็ไม่ต้องไปย้ำมันสิเออ
แต่เขาส่งมาอำไงเขาส่งมาอำไงเออพออำเสร็จปุ๊บอีเจี๊ยบก็เอาไปขึ้น
เออก็เลยออกมาพยายามพูดอะไรอย่างเงี้ยว่าเออไม่ใช่จริงคือติดสอยห้อยตาม

คือคนเขาก็เลยดูว่าเมื่อไหร่นะมันจะถึงเวลาที่แบบจะได้ไปยกมือไว้วางใจรัฐบาล
แล้วดูว่านายกตู่เนี่ยจะได้ไปต่อหรือเปล่า
เพราะสิงหาคมเนี่ยนายกอยู่ในตำแหน่งครบแปดปี
ก็รอตีความซิว่าสารจะตีความว่านายกเนี่ย

ที่ผ่านมาตอนยุคคอสชก่อนเลือกตั้งเนี่ย

แต่ถ้าไม่นับก็ยังเหลืออีกหนึ่งสมัย

ก็ต้องรอสารกว่าสารจะตัดสินนั้นก็คือสิงหาคม

อภิปรายไม่วางใจรัฐบาลตอนนี้ก็คือดูว่า
ตอนนี้ให้ใครไปรวมกับใครก็ยังไม่มีผลหรือเปล่า

หรือว่าเขาอาจจะมีการไปคุยกันนอกรอบหรือเปล่า

วันนี้คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคาม
ถ้าสมมุติคุณยุทธพงศ์เนี่ยก็คือรองหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
เขาแถลงข่าวกรณีการนัดหมายทานอาหารเย็นกับกลุ่ม

พักเล็กพักน้อย มีทั้งคุณพิเชษสถิสถิระชวานสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
คุณมนูลศิวาพิรมรัฐหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่นะครับ

โดยได้หารือกันแล้วว่าในการนัดรับประทานอาหารเย็นกันครั้งต่อไปเนี่ย
จะเชิญคุณธรรมนัฐมาด้วย
คุณธรรมนัฐเนี่ยเหลือสิบแปดคนมั้งถ้าจำไม่ผิดตอนนี้

ครั้งหน้าเนี่ยการกินข้าวเย็นครั้งต่อไปจะเชิญคุณธรรมนัฐพรมเผ่าเนี่ย

มาร่วมด้วยเพื่อปรึกษาหารือการบริหารบ้านเมืองที่ล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่บริหารมามากกว่าแปดปีแล้วแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจพังพินาศ
อันนี้คือที่เขาพูดอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ครั้งนี้ก็จะเชิญร้อยเอกธรรมนัฐมา
ร่วมรับประทานอาหารในวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัฐตอบตกลงว่า
มาหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ อืม ส่วนสถานที่กำลังหากันอยู่หากได้สถานที่เราก็จะแจ้งทราบอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าอันนี้ถ้าสมมุติเขารวมกันได้กับเพื่อไทย มันก็อาจจะมีผลบางอย่างหรือเปล่า
ก็ลองบวกดูอย่าลืมว่าตอนนี้ของฝ่ายรัฐบาลอะ

พักเล็กมีเตเตะมงคลกิจมีพักที่มีสอสอคนละหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะ
แล้วก็ไปบวกของเพื่อไทยบวกของอนาคตก้าวไกร
หรือบวกฝ่ายค้านได้เท่าไหร่
ก็แค่นั้นเองง่ายก็ต้องดูว่าหลังจากนี้หลังจากที่เขายื่นยติกันแล้ว
อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแบบว่า
เนาะ โอเคฮะ ค่ะ เข้าไปดูในของจ่าพิชิตดราม่าติดขำอันนี้มากเลย
คือจ่าแกขึ้นบอกว่าบ่อบ่อหมักน้ำอมฤตเห็นว่าเอาไว้หมักน้ำเยี่ยวของพระบิดา
ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปดื่มกิน เป็นแบบเป็นรูปเนี้ย เนี่ย
เนี่ยรูปเนี้ยรูปตุ่มเนี้ย เนี่ยเป็นตุ่มอย่างเงี้ย เห็นไหม อ๋อ
เป็นตุ่มตุ่มเลยอะเป็นโอ่งเลยอะ ไม่ไหว ไปพักก่อนแป๊บนึงคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
เอาละก็จากกรณีที่เรียกว่าปัจจุบันนี้แครอทเยอะ ก็คือ แครอทเยอะ ชอบคำว่าแครอทเธอ
รอทเยอะคืออะไรก็คือพระนอกรีดเนี่ยเยอะคือ อย่าเรียกว่าพระใส่จีวอนโกนหัวโกนคิ้วไว้หลอกคนเธอ
ก็ต้องบอกนี่ไงเป็นพระนอกรีด ก็คือ ก็คือก็คือเป็นพระที่ปฏิบัติตัวนี้ไม่ได้เป็นพระนะครับ ก็ นั่นแหละ
คือล่าสุดมีการแต่งตั้งสมเด็จพุทธาจารย์วัดไตรมิตรนะครับเป็นประธานฝ่ายปกครองลุยปราบพระเฉาแล้วนะฮะ
คือวันนี้คุณผู้ชมครับนายอนุชานาคาสัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ประจำ สำนัก นายก รัฐมนตรีนะครับอ๋อ เจ้าอาวาส วัดไตร มิตรเธอ
รวมถึงเจ้าคณะผู้ปกครองที่ปล่อยปละละเลยด้วยโอ้โหนี่ไปถึงเจ้าคณะปกครองเลยนะฮะไปถึงนั้นนะ สำหรับในส่วนของอดีตกาโตะนั้น คืออดีตพระกาโตะเนี่ยนะได้มีการดำเนินการตรวจสอบอยู่
ทั้งในส่วนของธรรมแล้วก็ทางโลก
ยืนยันว่าจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด

และสอบไปถึงขั้นปราชิกก่อนที่จะพระกาโตะนั้นจะสึกในภายหลังด้วย
เนี่ยนะครับทั้งนี้นะฮะความเป็นสงฆ์จะขาดความเป็นพระ ตั้งพระธรรม
ตั้งอะไรเนี่ยตั้งกระทำตั้งแต่กระทำผิดวินัย

แล้วก็ไม่สามารถมาบวชได้อีกคือ
คือจะเอาถึงขั้นนั้นคือต่อไปก็บวชอีกไม่ได้
ประมาณนั้น ส่วนกรณีลัทธิพิลึก ส่วนตัวมองว่าสำนักพุทธไม่มีอำนาจไปตรวจสอบแต่ ส่วนกรณี
จะเป็นอำนาจของฝ่ายปกครองที่จะตรวจสอบโดยลัทธิสามารถตั้งเป็นมูลนิธิหรือสมาคมเพื่อทำคุณงามความดีให้กับสังคมได้แต่หากตั้งขึ้นมาแล้วสร้างความเดือดร้อน
ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายปกครองส่วนในเรื่องของศาสนาและความเชื่อ
หากผู้ใดอยากจดแจ้งสามารถยื่นเรื่องไปที่กรมศาสนา

พระบิดอไม่ได้นะ ผมต้องเรียกพระบิดา

อย่างที่หมอปลาเล่าอะ จริงๆเล่าให้ฉันฟังว่า มีอยู่วัดหนึ่งเอะอะเอะอะโอ้ต้องหาคนบวชสะเดาะเคราะห์เราก็คิดว่าอุ้ยเราได้ไปบวชพระเนี่ย รู้สึกว่าเป็นบุญกุศลเนาะได้ถือ
ผ่าไตจีวอนถือเครื่องบวชหมอปลาบอกว่าตอน
เช้าบวชแต่ตอนเย็นมันศึกมากินข้าวแล้วเดี๋ยวตอนเช้าใส่ชุดนาคใหม่อีกแล้วอืม

แล้วก็ตอนเช้าใส่ชุดนาคบ่ายบ่ายถอดชุดเอ่อ

แล้วก็ศึกศึกใหม่เช้ามาบวชใหม่
แต่คนเราคิดเมื่อก่อนเนาะสะดอก

ทีมงานอ่านแล้วฝากบอกด้วยนะ

เลย เมื่อกี้บอกไปแล้วบอกว่าเราก็ไม่ได้อยากจะอ่านเลย

มันก็เป็นข่าวแล้วกันจะให้หาอะไรข่าวล่ะ

ปิดเสียงเหมือนตอนนั้นน่ะเออ ปิดเสียง
ก็จะอ้วกพูดตรงก็เข้าใจ
ไม่อ่านข่าวนี้แล้วจะทำอะไรอะ

ไม่หรอกคือคือคือจริงๆแล้วเนี่ย
อย่าไปดูเรื่องเรื่องฉี่เรื่องอะไร
ดูวิธีการดูวิธีการของเขาว่าเขาหลอกคนยังไง

มันมียายน้อยยายน้อยเนี่ยนะฮะ

นะนับถือศาสนาคริสต์เคร่งมากเลย

คืออยู่ดีเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย

พระบิดาก็เป่าหูตลอดเป่าหูเออเนี่ย

ไปพูดแบบนี้ยายน้อยเนี่ยก็ไปหลงเชื่อ

เรียนรู้หรือเรื่องของแบบ

ยังเข้าไปถึงไม่ถึงคนเหล่านี้หรือเปล่า

อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะนำเสนอให้แบบ

เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าเราเราเห็นเรารู้เรา

เรื่องแบบนี้มันงมงายเอามาออกทำไม
แต่มันยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่รู้จริง

อันนี้ไม่ได้พูดตัวเองก็ปิดเสียงนะ

เรื่องของเรื่องคือลูกสาวเขาตามหาแม่เขา

ตั้งแต่เช้าตื่นมาก็ต้องเปิดเสียงฟังแล้ว

เรื่องไม่แดงใช่ไหม
ถ้าสมมุติเนี่ยอ๋อหรอกแม่เขาก็คือคนที่ออกจากศาสนาคริสต์มาอยู่กับพระบิดาเนี่ยแหละเหรอ
นั่นแหละก็เหมือนกับเอาง่ายถ้าแม่คุณหายไปแล้วแม่คุณไปโดนหลอกล่ะ
เหมือนกับครั้งล่าสุดย้อนกลับไปนะ

อย่างเช่น ครั้งหนึ่ง เจ้าของธุรกิจหลายคนเลยอะ ตอนนั้นของ
เจ้าของธุรกิจหนุ่มเจ้าของธุรกิจตอนนั้นพระอะไรนะ ที่นั่งฮอมากรุงเทพชื่ออะไรนะเธอ ที่เจ้า
เขาบอกว่าอ่านข่าวก็พอไม่ต้องอินเสิร์ตภาพ
เปิดวิทยุไปเปิดวิทยุ เปิดวิทยุ แค่เล่าอย่างเงี้ย
คือเจ้าของอะไรวะพระอะไรที่อยู่

ใส่แว่นตา เธอจำเนรคำได้ไหม
ลูกชายแบบบ่นแม่ต้องเอาเงินอะ ไปให้แบบวันละสองแบบเดือนอาทิตย์ละเป็นล้านล้าน
ก็เหมือนกรณีของพระสายรุ้งก่อนหน้านั้นที่ลงนั่งลงไปแล้วบำบัด พระสายรุ้งเธอ
แล้วรักษาโรคอาการต่างในร่างกายได้
ก็เหมือนกันคือสร้างขึ้นมาเป็นรัฐธิแล้วก็มีชาวบ้านเชื่อเหมือนกันอย่างเงี้ย
ใช่คือคือต้องบอกอย่างนี้คือจริงเข้าใจคนที่รู้สึกว่าไม่อยากเห็น
ไม่อยากเสพไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่อยากให้เข้าใจทางเราด้วยว่า
บางทีการนำเสนอในมุมของข่าวเนี่ย คือมันมีคนหลายจำพวกหลายกลุ่ม
ถูกไหมฮะการศึกษาต่างกันความเป็นอยู่ต่างกันวิถีชีวิตต่างกัน
อะไรอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนเรานะเราอาจจะรู้
แต่บางคนอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วสื่อที่จะเข้าไปถึงชาวบ้านได้จริงจริง
บางทีมันไม่ใช่ทวิตเตอร์ ไม่ใช่โซเชียลมันคือทีวีนี่แหละ ไม่ใช่
ถูกณวันนี้คนที่แบบว่าคนที่โดนหลอกส่วนใหญ่เขาดูทีวีไงตัวเอง
อย่างนั้นเรารู้ว่าวันนี้โอเคล่ะบางคนบอกเดี๋ยวนี้มีออนไลน์ก็ไปดูในออนไลน
ไม่ต้องออนไลน์หรอกบางคนเขายังใช้ออนไลน์ไม่ได้จะเสพข่าว
โอเคเขาเขาใช้เบิกเงินอะไรเนี่ยเป็นแต่เขาไม่เสพข่าว
เขาอาจจะต้องดูแต่เฟซบุ๊คหรืออะไรซึ่งเอาจริงมันก็มีเฟคนิวส์เยอะแยะ
ถูกต้องไหมล่ะ เราก็แค่นำมาเล่าให้คุณฟังอย่างน้อย อืม
เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไปโดนหลอกก็ได้ เพราะคนที่โดนหลอกไม่ได้บอกว่าจะต้องจบปริญญาเสมอไปนี่
คนที่โดนหลอกที่จบปริญญาสูงๆ ก็โดนหลอก เยอะ เอางี้ เอา พูดตรงนะ
วันนี้ผมสัมภาษณ์มาเนี่ยนะคนที่เขาไปไหว้อะไป
ไปเจอเนี่ยยังเป็นคนของทางสาธารณสุขบางคนอะ
ว่าตาย ก็คือทำงาน ที่เกี่ยวกับ
พวกโรคภัยกระทรวงสาธารณสุขเห็นไหมแม่ทุกวันนี้คนยังโดนหลอกอยู่เลย
โอ้เธอ อะไรแบบเนี้ยมันมันมีคนที่คิดไม่ได้นะ
คนเดียวที่ไม่โดนหลอกคือหนุ่มกัญชัยไงเธอ
ฉันยังขนเงินไปให้เขาเป็นสิบสิบล้านนะเธอเนาะ ใช่ไง
คนที่จะโดนหลอกอะคุณจบดรหมดเลยนะเมย์

สรุปเพื่อนก็โดนคนละหนดมีคนเดียวที่รอดคือหนุ่มกัญชัยค่ะ

ออกสามแซ่บเจ๊เกียวเคยออกสื่อแล้ว
เราเชื่อว่าหลายคนก็เคยใช้บริการธุรกิจ
ของเชิดชัยทัวร์ เชิดชัยทัวร์จริงจริงแล้ว
เจ๊เกียววันนี้หกสิบห้าปีแล้วนะฮะ
วันนี้ไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะคือผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเหลือเกิน
สำหรับเจ๊เกียวเนี่ย นายกสมาคมผู้ประกอบการรถร่วมบขศหรือเจ้าของอู่เชิดชัย
แล้วก็บริษัทเดินรถเชิดชัยทัวร์เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การระบาดของโควิดสิบเก้า
รวมถึงค่าน้ำมันดีเซลที่แพงฮะทำให้บริษัทเดินรถของตนเองได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ซึ่งตอนนี้เหลือรถวิ่งอยู่แค่ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองอีกประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องหยุดวิ่ง
เพราะอะไรฮะตอนนี้ประสบปัญหาขาดทุนทุกที่ประสบปัญหาขาดทุนหมดเลย
โดยบริษัทเชิดชัยทัวร์ เขาประกอบทั้งรถรถบัสด้วย เชิดชัยทัวร์ไม่ได้วิ่งอย่างเดียวนะคะ ค่ะ
เขาประกอบรถบัสเองเขาทำอะไรเองด้วยเนี่ยอืมซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงปีหกสองเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็เริ่มประสบปัญหาขาดทุนอย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งไอ้โควิดสามปีนี้แหละการเดินทางมันน้อยลง น้อยลงจริงๆฮะ
ดีขึ้นปุ๊บการเดินทางเริ่มกลับมาปกติโอ้โห ยิ่งขับรถเท่าไหร่ยิ่งเจ๊ง
เพราะอะไรน้ำมันมันขึ้นอะ น้ำมันมันขึ้นจริง
เซลตอนนี้แพงจริงทำให้บริษัทได้รับผลกระทบอย่างหนัก
นอกจากนี้พฤติกรรมของประชาชนเขาเปลี่ยนไปเพราะอะไรตัวเครื่องบินมันถูก
วันนี้หลายคนถ้าสมมุติคุณคุณจองตัวออนไลน์เราต้องยอมรับตอนนี้คนจองตัวออนไลน์กันเป็นเกือบหมดแล้ว
ถูกต้องไหมเวลาคุณจองตัวออนไลน์คุณบุ๊คว่าเราจะกลับวันไหนวันไหนมันจะได้ตัวถูก
บางทีตั๋วถูกกว่าค่ารถทัวร์จริงไหมแองจี้ น่ะ ถูกค่ะ
คนเขาก็เลยเปลี่ยนไปวันนี้ตัวเองเลยตัดสินใจจะเลิกประกอบธุรกิจโดยสารบขศ
โดยจะขายบริษัทเชิดชัยทัวร์ออกไปนะฮะเพื่อไม่ให้กระทบกับธุรกิจอื่น
แม้จะรู้สึกเสียดายแต่ในเรื่องธุรกิจหากทำต่อไปแล้วมีแต่ขาดทุน
ก็ไม่รู้จะทำต่อไปทำไมอีกอย่างลูกมีกิจการเป็นของตัวเองหมดแล้ว
ยายเกลเขาบอกว่าลูกเขาก็ใช่ลูกเขาบอกว่า
เขามีลูกสี่คนแต่ว่าลูกเขาก็คือไม่ได้อยากมาทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบรถทัวร์แบบนี้เหมือนกัน
เขาลูกเขาเป็นคนขอให้แม่เขาแบบว่าพอแล้วแม่
แล้วแม่อย่างเงี้ยเขาบอกวันนี้

ตัวเองแปดสิบห้าจึงไม่อยากเหนื่อยล้ากับการต้องมาทนแบกภาระค่าใช้จ่าย
ก็เลยอยากจะวางมือกับธุรกิจรถร่วมบขศนะครับ
จริงลูกแกมีธุรกิจเยอะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะน้องน้องน้องลาล่าเลยไม่รู้จะส่งเข้ามา
อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ฝากฝากใครรู้ช่วยบอกมาหน่อยนะ
บอกว่าพระบิดาเป็นไวรัสตับอักเสบบีล่าสุด
ว้ายแล้วคนที่นี่จากน้ำลาย

เพจของเรื่องเล่าเช้านี้ก็ลง

ถ้าเกิดคนกินติดด้วยตายแบบผ่อนส่ง
ตายผ่อนส่งสิไวรัสตับอักเสบ

มันเป็นจุดเริ่มต้นของมะเร็งหลายอย่างนะ

เขาบอกพระบิดาป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบบี
ไวรัสตับอักเสบบีตับเธอไวรัสตับมันจุดเริ่มต้นของโรคอะไรล่ะ
คือต้องระวังนะมันมันเป็นสาเหตุไปถึงมะเร็งได้นะ
แล้วเขาไปตรวจตอนไหนเธอเข้าพระบิดาไปตรวจมาแล้วเหรอ
หรือยังไงดูที่เช็คข่าวแน่นอนหรือเปล่า

ว่าไวรัสตับอักเสบบีมันจะต้องเจาะลงเจาะเลือดไปตรวจนะ

เรื่องใหญ่นะเพราะว่าโอ้โหนี่ไปกินแบบทั้งปัสสาวะทั้งแบบน้ำลายทั้งอะไรอย่างนี้

เราก็ลองเช็คดูนะคะจากเพจเรื่องเล่าเช้านี้

การลงไว้บอกว่ารองศาสตราดรวีรชัยพุทธวงศ์เนี่ยค่ะ
มีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านมีการอธิบายเรื่องของการดื่มฉี่
สิ่งปฏิกูลทั้งเสลดกินน้ำหนอง
คือการกินของเสียที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไปในร่างกาย
มีทั้งเชื้อราแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะคะ
ทำให้ผู้ที่กินเข้าไปมีความเสี่ยงอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต
ทีนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยังบอกต่อบอกว่าสารคัดหลังพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายขับของเสียออกมา
ใครที่กินสารคัดหลังเข้าไปก็รับไปเต็ม
มันจะไปกดภูมิให้ต่ำลงตาเหลืองค่ะ
กดการทำงานของตับรวมถึงอาจจะรับโรคอื่นอื่นด้วย
อย่างเช่นโควิดโรคบิดที่อาจจะทำให้สูญเสียน้ำ
หรือการกินฉี่แล้วรักษาเบาหวานก็ไม่มีจริงนะคะ
อาจจะไม่ทันตายในทันทีแต่ตายแบบผ่อนส่งระยะยาว

ล่าสุดเมื่อกี้ทางทีมเก่าผมโทรมาบอกแล้วบอกว่า
ล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันข้อเท็จจริง นะครับ อืม
ว่าเป็นหรือไม่เป็นเพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งตำรวจเองได้มีการนำเอาปัสสาวะ
เอาต่างเนี้ย ไปตรวจแล้ว ไปตรวจแล้ว ไปตรวจ
จะรู้ผลน่าจะอีกวันสองวัน นะฮะแต่ว่าที่เอ่อที่เขาไปตรวจเนี่ย ค่ะ
ที่เขาไปจับทางฝั่งพระบิดามาเนี่ยไปเจอยา ยาที่ใช้รักษาตัวยานู่น
ยานิยาอะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าน่าจะมีไม่สบายมีโรคมีอะไรอย่าง
เหมือนกัน ก็คนที่กินก็เอ่อคนที่คือก็คือเป็นการยืนยันเหมือนกัน ค่ะ
พระบิดาเนี่ยก็มีการป่วยแต่ยังไม่รู้ป่วยเป็นอะไรค่ะ
สันนิษฐานก็คือเจอจากยา
ว่ามันเป็นยังไงนะอันนี้ยังไม่ได้มีการระบุ
ทีมไทยรัฐนิวโชว์ก็นี่อยู่ตามอยู่นะ
ตามเรื่องกันอยู่ แต่เขาก็ยังบอกพี่หนุ่มว่ายังไม่ยังไม่เปิด
ยังตอนนี้รอการยืนยันยังยังไม่ยังไม่ชัวร์นะฮะยังไม่ชัวร์นะครับ

เขาบอกว่าโดนคนเปิดประเด็นเรื่องดราม่า
แฟนก็เข้ามาคอมเมนต์ซัดกันแบบเดือดเลยทีเดียวอะค่ะ
มีโมเมนต์มาให้แฟนฟินกันตลอดนะคะ
สำหรับคู่ของโบเมลดากับอเล็กธิรเดช
แถมยังขยันหยอกเอิญกันแบบน่ารัก
ผ่านทางโซเชียลมีเดียเสมอค่ะ

เขามีการโพสต์ภาพมื้ออาหารฟิน
โดยอเล็กซ์เนี่ยเขาก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาแซว
บอกว่าทำไมมื้อนี้เนี่ยพี่ไม่ได้กินด้วย
ทำเอาแฟนคลับยิ้มกันแก้มแตกค่ะ
แต่ในความมุ้งมิ้งน่ารักก็เหมือนจะมีโซนดราม่าเหมือนกันค่ะ
เมื่อมีคนเข้ามาคอมเมนต์เปิดประเด็นบอกว่า
บาร์ที่คุณทำร่วมกับเพื่อน
เครื่องดื่มทุกอย่างของร้านมีส่วนผสมของกัญชาทั้งหมด
ผมเคยไปครั้งนึงตอนนี้ยังเปิดกิจการอยู่
ว่ามันเจ๊งไปแล้วบอกแบบนี้ค่ะ

อย่างเช่นคนดีเขาจะทำธุรกิจสีเทาแบบนี้ด้วยเหรอ
สมควรแล้วที่อยู่ในแก๊งแฮชแท็กคนดีที่ไหน
การมองโลกในแง่ดีมันก็ดี
แต่จะสรุปว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดี

กัญชามาทำเครื่องดื่มไม่ได้ผิดกฎหมายนะ
แล้วก็เดี๋ยวกัญชาจะปลดล็อกเก้ามิถุนายนนี้แล้ว

เขาทำผิดอะไรอะเนาะ

สิ้นสุดการรอคอยสำหรับการจัดอันดับบุคคลที่หล่อ

คุณลิซ่าและลิสาลีมินโฮ แจ็คสันหวัง แจ็คสันหวังนะ นี่อาโป อาโป นัทวิน
ใช่ไหมฮะนี่อโป อืม นะฮะแล้วก็มีตูต้นตะวัน อันนี้อโปหล่อจังเลย ดิวจิรวัตรฮะ
แล้วก็มีน้องมายภาคภูมิติดโผล่ในครั้งนี้ด้วยเนาะ
อันดับโลกเลยเนาะ โอเคนะพักก่อนเดี๋ยวกลับมานะ โอเคฮะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนเคารพธงชาติวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา